ที่คดีช่อโกงนะคะของราชินีหมอลำแม่นกน้อยอุไรพร
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถูกฟ้องร้องในคดีช่อกงเงินจำนวนสามล้านแปดแสนบาทนะคะ
และล่าสุดแม่นกน้อยอุไรพรก็ได้เปิดบ้านแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

นกน้อยก็ได้มอบอำนาจให้ทนายความส่วนตัว
เดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เพื่อสอบถามเรื่องราวของคดีความ
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้ารับฟัง
หลังจากนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ว่ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการหาทางออกร่วมกันกับคู่กรณีนะคะ
ส่วนกรณีที่คู่กรณีเขาท้าให้แม่นกน้อยไปสาบานต่อหน้าปู่ศรีสุโธ
ทนายความเผยว่ากรณีนี้จะทำให้เรื่องยืดยาวต่อไปอีก
อยากจะให้จบกันที่กระบวนการทางกฎหมายจะดีกว่าค่ะ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านคู่กรณีเองเขาก็ท้าทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรว่า
ถ้าเอาอย่างนี้ไหมให้ไปสาบานเลยต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุโธที่เคารพนับถือนะคะ
ซึ่งทางด้านทนายความของแม่นกน้อยอุไรพรเองก็ปฏิเสธ
ไม่ต้องไปสาวงสาบานเพราะจะทำให้เรื่องนี้มันยืดเยอะต่อไป
ทางกฎหมายอย่างเดียวแล้วกันจะได้จบเร็วนะคะ
ก็ไม่อยากให้มีคดีความที่มันยืดยาวหรอก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่หลายคนให้ความสนใจ